เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันต่อเมื่อวาน

ชนะสามนัดติดแล้วขึ้นเป็นจ่าฝูง
ขณะที่เกมระหว่างราชบุรีกับเชียงรายนั้นมีถึงสามใบแดงครับ
ดูเกมที่จังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนนะครับ
ทีมน้องใหม่ที่ชนะรวดมาในสองนัดแรกนะครับ

เดินทางไปเยือนนะครับขออภัยนะครับไปเยือนสุพรรณนะครับ

โชว์ความสามารถเฉพาะตัวครับหลอกแนวรับของสุพรรณ

อุบลขึ้นนำหนึ่งศูนย์ในช่วงครึ่งแรก

บายรำนั้นเลี้ยงลุยเข้าไปแล้วจ่ายให้กับเคนตะยามาซากิครับ

เข้าบอลหนักใส่มาดิกาวนะครับ
รับเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดง
นำสองลูกเหลือสิบคน

ได้ประตูจากเกียโมเดลาตอเร่

จากสามนัดนะครับชนะรวดเท่ากับเมืองทองยูเนเต็ด

แล้วก็ประตูได้เสีย เท่ากันนะครับ

เพราะว่ายิงประตูได้มากกว่าครับ
ส่วนคู่ต่อมาครับราชบุรีครับ

รวดเพื่อแซงอุบลที่แข่งก่อน

จังหวะยิงฟรีคิกของทศวรรษนะครับนาทีห้าสิบเก้าชุดเทาในเชียงรายนะครับ
ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ฉลับกำแพงครับเปลี่ยนทาง
อุกิจขยับไปแล้วแล้วพลาดนะครับ แล้วการลุยของรุ่งรัฐหลุดสองมา หนีสองด่านได้
เปิดเสาแรกครับให้กับทางมาเซลเอสซอมเบ้นะครับ
มงตัดหน้าผู้สาประตู ก็คือ พัทระนะครับ
ของทางเชียงรายทำให้ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ และจบปัญหาเกมเดือดครับ
ศิลากับธนบูลนะครับ ศิลาไปเตะก่อนแล้วธนบูลทนไม่ไหวนะครับ
จะมาเอาคืนก็มีการเหวี่ยงงัดกัน เกมหยุดไปนานพอสมควรเลยครับ
สุดท้ายผู้สินนะครับต้องแจกใบแดงให้กับทางศิลา
สามใบแดงและจบเกมในการเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเชียงรายมีเจ็ดแต้ม
มีสองแต้มอยู่อันดับสิบหกครับ ผลอีกสองคู่
ราชนาวีชนะไทยฮอนด้าไปหนึ่งต่อศูนย์และชนบุรีนะครับเสมอกับนครราชสีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ตารางคะแนนหลังจากผ่านสามเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อุบลเมืองทองเก้าแต้มเชียงรายบุรีรำเจ็ดคะแนนแล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ
รองแชมป์เก่าอยู่อันดับห้ามีอยู่หกคะแนนครับ